หลายคนครับเจอคนที่ปลอมตัวเป็นตำรวจ
แต่ว่ารอบนี้ปลอมตัวเป็นผู้บังคับการเลยนะครับ
ยิ่งใหญ่ตำรวจนครบานสี่ด้วย
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ
เพราะว่าอาศัยความเดือดร้อนของพี่น้องภาคใต้
เป็นช่องทางในการหากินแล้วก็แอบอ้างตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจ
โดยอาจแอบอ้างเป็นตำแหน่งถึงผู้บังคับการ
ตำรวจนครบาลสี่นะครับบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
เอาเงินมาร่วมการบริจาคให้พี่น้องภาคใต้ดีกว่า

แต่ว่าครั้งเดียวยังไม่พอครับโทรมาถามอีกว่า
บริจาคเพิ่มอีกไหมอีกสัก ห้าหมื่นไหม
ดังนั้นเจ้าทุกข์เองก็เอะใจเลยโทรไปสอบถาม
แล้วก็ถึงบางอ้อว่าอ้าวที่แท้ถูกหลอกครับ
นายเอกพบสุขหอมและนายคลองราชจิตจำนง
สองคนนี้ถูกตำรวจนครบาลบางชัน

ในข้อหาคือร่วมกันช่อกงโดยแสดงตนเป็นผู้อื่น
โทรศัพท์หลอกประชาชนครับให้โอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้
ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นก็กว่า แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีคนใช้โทรศัพท์อ้างตัวเองว่าเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
โทรมาเพื่อจะขอการช่วยเหลือโรงเรียนผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้
บาทสนใจไหมช่วยหน่อยสิ
เสียงในโทรศัพท์เนี่ยพอฟังดูแล้ว
คุณคมสรรบอกว่าเอ๊ะก็คล้ายกับพลตำรวจตรีนันทชาติ
สุภมงคลผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
และด้วยความเกรงใจก็เลยอะโอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือไปให้

เวลาผ่านไปครับผู้ต้องหาโทรศัพท์กลับมาอีกบอกว่า
ขอสนับสนุนเงินอีกได้ไหม
เกิดแบบนี้ครับซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อ้างว่าเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชารวมเป็นเงินแล้วก็ แปดหมื่นห้าพัน บาท
ล่าสุดยังไม่พอโทรศัพท์มาอีกขอเงินอีก ห้าหมื่น บาท
ก็เลยเอะใจครับว่าทำไมถึงโทรมาถี่โทรมาบ่อยเหลือเกิน
ก็เลยสอบถามไปยังกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
แล้วก็รู้นะครับว่าอ๋อถูกหลอกนี่เอง
นำหลักฐานทั้งหมดแจ้งความกับตำรวจทันทีครับ
ซึ่งทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
พลตำรวจตรีนันทชาติเนี่ยบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหารับสารภาพนะครับ
ว่านายเอกภพเนี่ยเป็นคนที่โทรศัพท์อ้างตัวว่าเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
ไปหลอกลวงคนอื่นๆ ส่วนนายครองราชเนี่ยทำหน้าที่แอบอ้างเป็นนายเวร
โทรศัพท์ไปเร่งรัดให้ผู้เสียหายโอนเงิน
โดยเงินที่ได้ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็หนีไม่พ้นครับ
นำไปเล่นการพนันนำไปเสพยาเสพติดจนหมด
และจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเพิ่งจะพ้น
โทษมาเองนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วในข้อหาช่อ